คุณผู้ชมค่ะพาไปหาสัตว์ป่าหน่อย
สัตว์ป่าเนี่ยบางทีเราต้องออกเข้าป่าไปหาใช่ไหม
แต่ว่าเนี่ยไม่ต้องเข้าป่าไปหาหรอก
เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่าขี้เหงา
เขามารอเราอยู่ที่โรงเรียน

ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่ไก่

ถูกต้องนี่คือที่โรงเรียนวังทองพิทยาคม
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เข้ามาในโรงเรียนก่อนจะเจอคุณครู
ที่ยืนเวรให้ไหว้สวัสดีกันแล้วเนี่ย

ซึ่งเจ้าไก่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
เป็นไก่ป่าพันหูขาว

เขาบอกว่าเป็นไก่ป่าที่หายากนะคะ
ที่พบในพื้นที่ภูเขาในเขตป่าสงวนแห่งชาติ

ฝั่งขวาอยู่ใกล้กับโรงเรียนนี่แหละ
ลักษณะของไก่ป่าสายพันธุ์หูขาว
ก็จะตัวเล็กอาศัยอยู่บริเวณแถวป่าไผ่

ใช่หงอนเป็นแพร่แล้วก็หางยาวสวยงามค่ะ
นี่ส่วนพันหูแดงก็จะมีลำตัวใหญ่กว่านะคะ
พบอาศัยอยู่ตามแถบป่าเบนจพันธุ์นั่นเองนะจ๊ะ
ว่าที่ร้อยตรีสมพลศรีพึ่งนะคะ
อาจารย์ประจำกลุ่มสาระศิลปะโรงเรียนวังทองพิทยาคม
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าไก่ป่าพวกนี้เนี่ย
มันมักจะบินข้ามมาที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเป็นประจำแบบนี้
หลังเนี่ยท่านอาจารย์เนี่ยนะคะกับนักเรียนเนี่ย
ก็ช่วยกันจัดทำจุดที่จะให้ไก่ป่ามาเกาะพักพิงไว้ใกล้กับอาคารเรียนซะเลย

เนี่ยค่ะเห็นบินมาบ่อยจัง
แวะเวียนมาเยี่ยมเด็กนักเรียนกันบ่อยเลย
ก็ทำที่จุดพักพิงให้ก็แล้วกันนะคะ

ก็อาจจะอยากศึกษาหาความรู้
เด็กเขาจะได้มีจุดไปถ่ายรูปกับไก่กันด้วยนะ

แต่ตอนนี้ขยายพันธุ์มากกว่าสองร้อยตัวแล้วจ้า

ไก่น่าจะเยอะกว่านักเรียนแล้วนะคะ
แม้และที่สำคัญคือไก่พวกนี้มันไม่ดุร้าย

ทำให้เด็กสามารถไปอุ้มไปถ่ายรูปไปกอดกันได้
แล้วก็เป็นที่รักของน้องนักเรียน

จะช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์ไก่ป่าทั้งสองพันนี้

เพราะตอนนี้มันก็มีการขยายพันธุ์ไปสองร้อยตัวแล้ว

มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนก็ได้
ถูกต้องเป็นโรงเรียนวังทองพิทยาคมไก่ปลา

คุณไปเปลี่ยนชื่อโรงเรียนให้เขาเฉยเลย
คือคนทั่วไปอาจจะจำชื่อโรงเรียนไม่ได้
แต่อาจจะเรียกกันติดปากว่าโรงเรียนไก่ป่า
โรงเรียนที่มีไก่ป่าอะไรแบบนี้
ก็จะจำได้อย่างที่บอกแหละว่าสองร้อยกว่าตัว

แล้วไก่เหล่านี้ก็เชื่องด้วยนะ
เขาอาจจะชอบที่จะมาอาศัยอยู่กับคนก็ได้
เพราะว่าคนเราก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อม
กับสัตว์สัตว์เองก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับคนเหมือนกัน
น้องเองก็จะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของไก่นะ
ว่ากว่ามันจะโตมันเป็นยังไง
เมื่อสักครู่เห็นน้องเขาเล่นกับไก่แบบเหมือนเล่นกับสุนัข

ดีดนิ้วนะบางทีก็มาอย่างนี้ มา นี่

ดิฉันว่าคุณคุ้นยังไงนะ

คุณหันข้างสิหง่อนยาว เป็นแผงเลยนะ
ไม่ใช่หงอน ระบังนั้นนะ อันนั้นคือก

เออนะคุณก็มีหง่อนไม่แพ้ไก่เลยน่ารักทีเดียว
แต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์แบบนี้
หรือว่าทำขึ้นมาให้น้องเขาได้แบบเรียนรู้กันไปด้วยนะคะ